ส่วนในช่วงนี้นะครับอยากจะให้ดูกันหน่อยเพราะว่าแหมพอโควิด สิบเก้า มันกลับมาหล
หลายสถานศึกษาโรงเรียนเนี่ยเขาก็ต้องให้นักเรียนนะครับ
เรียนอยู่ที่บ้านเรียนผ่านออนไลน์
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยนะครับว่าเหล่าบรรดานักเรียนเวลาเขาเรียนออนไลน์เนี่ยนะครับเขา
มีวิธีการในการปฏิบัติตัวอย่างไรไปดูเลยฮะ
พันธการเรียนพันธการเรียนอยู่ใช่ไหม

เวลาเรียนอะเนาะเรียนอะการศึกษามันเรียนได้ทุกที่เลย

การศึกษาการเรียน

ก็พอดีเมื่อคืนดึกไปหน่อยครับครู

แต่พอถึงเวลาเรียนแล้วเขาก็ต้องเรียน

ขออนุญาตนะ ไม่นั่งซ่วมไปด้วย ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่า ผมว่านะพันพันธการ ดีนะไม่ ถ่ายหนัก ทำอยู่ก็ไม่รู้

พันธการผมยกนิ้วให้คุณนี่มันสุดยอดเป็นนักเรียนดีเด่น ไม่ยอมพลาดแม้แต่วินาทีเดียวในการเรียน
นี่ถ้าเป็นคุณชนะนี่ก็คือไม่เรียนแล้วอะ แต่น้องเขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจ รักการเรียนขนาดนี้
แม้กระทั่งตื่นสายแปลงฟันอยู่ก็ต้องรีบมาเจอคุณครูให้ทันเวลา

การมาไหม

ก็ต้องให้ทันแล้วกันยังไงมิติใหม่ของการเรียนก็ต้องปรับตัวกันไปนะคะ